นายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะนำคณะเยือนประเทศอินเดียอย่างเป็นทางการ
เพื่อพูดคุยถึงการค้าการลงทุนระหว่างสองประเทศ
พร้อมกับมีกำหนดจะเดินทางไปร่วมสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา

เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด มิถุนายนนี้
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะครับ
ยังไม่ได้พิจารณาร่างพระราชบัญญัติเรียกคืนที่ดินสปกครับ
นายกรัฐมนตรีเปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี
ว่าที่ประชุมยังไม่มีการพิจารณา
ล่างประกาศคำสั่งคอสชเรียกคืนที่ดินสปกใน ยี่สิบห้า จังหวัด
เพื่อจัดสรรให้กับเกษตรกรใหม่เพราะว่าต้องให้สำนักงาน
คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบข้อกฎหมายก่อน
และส่งเรื่องมาอย่างนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
โดยยอมรับว่าที่ผ่านมามีการนำที่ดินสอปกร
ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์นำไปขายต่อ
ซึ่งรัฐสามารถเรียกคืนที่ดินได้ทันที
พร้อมย้ำว่าในช่วงที่ตัวเองบริหารประเทศ
จะจัดสรรที่ดินให้ประชาชนเดือดร้อนน้อยที่สุด
จากนี้ยังบอกด้วยว่าการเดินทางเยือนประเทศอินเดีย
อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด มิถุนายนนี้
จะหารือร่วมกันในทุกมิติ เหมือนกับไปเปิดเปิดทางด่วนไทยกับอินเดีย นะให้มันเชื่อมต่อถึงกันให้ได้โดย
เราก็จะเป็นเป็นแกนกลางให้ทางด้านอาเซียน ทางโน้นเขาก็จะต่อไปทางด้านกลุ่มทางด้านอินเดีย ทางด้านโน้นออกไปข้างบนโน้นนะมันเชื่อมโยงอะเชื่อมโยง ก่อนหน้านี้กระทรวงต่างประเทศได้แถลงกำหนดการเดินทางเยือน
ประเทศอินเดียของนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
โดยระบุนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะมอบนโยบาย

ที่อยู่ที่อินเดียและผู้ช่วยทูตทหาร
ก็จะมีการหารือเต็มคณะของรัฐบาลไทยและรัฐบาลอินเดีย

จะเดินทางไปยังเมืองขยารัฐพิหาร
เพื่อเป็นประธานในพิธีสวดมนต์และเจริญจิตภาวนา
ใต้ต้นพระศรีมหาโพที่วัดมหาโพพุทธคยา
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี